เอาคุณค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งดาราสาว
แต่เป็นรุ่นไซส์มินิลงมาหน่อยละกัน

สังเกตมาตั้งแต่ไปทำจมงจมูกมาเนี่ย
ซีรีส์เอ่ยโฆษณาเอ่ยอีเวนต์เอ่ย

นั่นแหละนะเข้าที่เสร็จปุ๊บนะคะก็งานยุ่งปั๊บเลย
ทีนี้หลายคนก็มองว่าเหมือนเป็นการเสริมโงเห้งหรือเปล่า
ทำให้ดวงพุ่งแรงจนงานเนี่ยแน่นขนาดนี้
ปันค่ะก็เธอก็ยอมรับเลยแหละว่าการทำจมูกครั้งนี้
ก็สร้างความมั่นใจอ้าวก็มีคนชมว่าสวยขึ้นนะคุณ

แล้วเธอก็รู้สึกว่าเธอนั้นโตขึ้นนะคะ
แต่ก็ไม่คิดว่าการอัพดั้งของเธอเนี่ยจะเกี่ยวกับการทำให้มีงานเข้ามานะคะแต่
เธอเนี่ยเชื่อว่าเป็นเรื่องของความเหมาะสมมากกว่าค่ะคุณที่เธอโตขึ้น
แล้วก็เหมาะกับงานคาแรคเตอร์นั้นสมวัยนั่นเอง
ใช่ค่ะ สวัสดีครับ
ไม่น่าเกี่ยวนะจะเป็นเรื่องของช่วงอายุนะ
จริงโงเห้งยิ่งจมูกใหญ่ยิ่งรับทรัพย์ไม่ใช่เหรอนี่เล็กลงนี่
โงเห้งเหรอหนูตอนนี้หนูไม่ได้ดูอะไรนะ
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องบ้านเรื่องอะไรอย่างนี้เราเชื่อนะ
ว่าช่วงนั้นหนูเหมือนกับแบบยังเป็นไม่เด็กยังไม่เด็กแล้วก็ไม่ได้โต
ยังอยู่ในช่วงแบบเด็กนิดนึงมันจะยังแบบงงอยู่อะ
แต่เหมือนพอตอนนี้ขึ้นขึ้นมานิดนึงยังไม่โตนะนิดนึงขึ้นมาอย่างนี้
ก็เป็นช่วงอายุที่เหมือนกับมีงานเข้า
ดีใจดีใจก็มีงานดีกว่าไม่มีงานเนอะ
ชอบสไตล์การตอบคำถามปันพยายามอธิบายให้ชัดเจนว่าตัวเธอเนี่ยคิดอะไรอยู่นะคะ
ตัวเธอค่ะก็คิดว่ามันเขาเรียกว่ามันโตขึ้นนะคะ
ความสวยงามก็ส่วนหนึ่งแต่หลักของปันที่หลายคนชื่นชอบ
คือความสามารถทางด้านการแสดงนั่นเองค่ะ
คุณถึงพริกถึงขิงถึงบทโอ้ร้ายก็ร้ายเลยนะ